มากันดีกว่ากับตัวแม่มาแล้ว
เขาบอกว่าการศัลยกรรมเนี่ยก็เหมือนเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ทำดีก็ดีไปหมอแย่ก็เน่ามาก็มีเหมือนกัน
อย่างสาวสวยคนนี้ค่ะไฟล์เอเอฟไปออกรายการตัวแม่มาแล้ว
ก็เมาส์มอยในเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา
สวยแซ่บสะท้านสวงขนาดนี้บอกเลยนะคะ
ความสวยที่เธอมีก่อนหน้านี้ก็เคยพบแพทย์มาเหมือนกัน
แต่ยืนยันนะจมูกที่หลายคนถามอยู่ว่าทำหมอไหนสวยจังเลย
บอกไม่ได้ทำมาไปฉีดฟิลเลอร์

ก็เลยต้องขูดออกไปมาก็ขูดไปขูดมาเอาสวยซะอย่างนั้นนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าแอบแอ้ไม่ยอมรับกันแน่ไปฟังกันเลยค่ะ
ตัวแม่มาแล้วค่ะ

มีแต่คนถามว่าเสริมที่ไหนเสริมที่ไหนแต่คืออันนี้เป็นความโชคดีจริง
ถ้าเกิดเราทำไปเนี่ยมันจะสูงเกินไป

พออักเสบปุ๊บพอขูดออกปุ๊บตรงนี้เล็กลง

หก สิงหาเจอกันค่ะ
ขอรายการเขาอีกทีดิค่ะ
ตัวแม่มาแล้ว เออแต่ต้อง
ต้องเน้นแบบไฟตัวแม่มาแล้ว
ติดตามดูได้บ่ายโมงสามสิบห้านะคะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยทางไทยรัฐทีวีค่ะ